สวัสดีหมอไก่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

แล้วหมอไก่ไม่เคยมามือเปล่าวันนี้มาพร้อมกับอะไรคะ นะคะ
วัตถุมงคลในวันนี้นะคะมาจากเมืองเหนือเลยนะคะ

พระรอดยอดมหาเศรษฐีนะคะ
รอดอย่างเดียวแต่นี่มีชื่อยาวเลยเหรอครับ
พระรอดยอดมหาเศรษฐีวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับไปนะคะ
แต่ก่อนอื่นเลยเราจะมาเช็คดวงชะตาของสามราศี
หมอไก่บอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะมีเกณฑ์เจ็บป่วยจุกจิกในเดือนนี้

มาดูกันเลยนะคะที่ราศีแรกนะคะ
ราศีแรกนั่นก็คือชาวราศีเมถุน
แต่อย่างนี้เขาบอกว่าป่วยจุกจิก

คือหมอไก่ครับ

ราศีเมทุนซึ่งเป็นราศีของผมเนี่ย
เมถุนมันเกิดอะไรขึ้นจะป่วย เหรอครับ ทำไมคะอ่านะคะ
คือจริงแล้วชาวราศีเมทุนถือว่าเป็นราศีที่ดวงดี
นะคะในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้น
แต่ว่ามีสิทธิ์ที่จะป่วยได้ค่ะ

เพราะว่าดาวประจำตัวของเขาซึ่งคือดาวพุทธ

จ้าเอพอดีไปเจอกับคู่ศัตรูนั่นก็คือราหูพอดี
นะคะก็เลยทำให้ชาวราศีเมทุนเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดปัญหา

เจ็บป่วยแบบอยู่ดีก็เจ็บป่วยขึ้นมา
คุณชนะ

คือแล้วอย่างนี้ต้องระวังยังไงไหมคะ?
เรื่องอะไรที่ควรระมัดระวังมากเป็นพิเศษ
ค่ะนอกจากในเรื่องของการเจ็บป่วยทางกายแล้วนะคะ
ต้องระวังการเจ็บป่วยทางใจด้วย เฮ้ย

เพราะว่าเพราะว่าอย่างนี้ค่ะ
คือในช่วงนี้เชื่อว่าหลายคนก็คงจะเครียดเนาะ
กับสถานการณ์โควิดนะบางคนแบบว่าแบบ work from home
บางทีก็แบบอยู่แต่บ้านไม่ได้ออกไปไหน
มันก็แบบเจอแต่คอมเจอแต่กำแพงมันก็ เบื่อ ใช่

ใช่บางคนก็เหมือนกับว่าต้องใช้ชีวิตแบบอย่างระมัดระวังมากขึ้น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

ส่วนราศีต่อไปที่มีเกณฑ์เจ็บป่วยแบบจุ๊กจิกก็คือ

เรียกได้ว่าเป็นราศีที่ควรจะจับตามอง
ในเรื่องของสุขภาพร่างกายให้ดีเลยนะคะ
เพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีขึ้น

พอเวลาดวงดีขึ้นเนี่ยดวงดีขึ้นโดยรวม
ก็คือหมายถึงว่าดวงดีในเรื่องของการทำงาน

เวลาน้ำขึ้นก็ต้องรีบตักใช่ไหมคะ

จนบางทีก็หลงลืมในเรื่องของสุขภาพร่างกายไป

ก็ต้องระวังเพราะว่าช่วงนี้ชาวราศีตุล
มีเกณฑ์ที่จะแบบเจ็บป่วยไม่สบาย
เจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรอย่างนี้นะคะ

แต่ว่านิดหน่อยนะคะไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ

อาจจะหลงลืมเรื่องของการดูแลสุขภาพ

ยังไงเรื่องสุขภาพนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเหมือนกันเนาะ

เพราะว่ามีเกณฑ์จะเจ็บป่วยแบบจุกจิกก็คือ

เพราะดวงมีเกณฑ์ที่แบบจะเจ็บป่วยแบบไม่คาดฝัน

เคยมีโรคประจำตัวอะไรอยู่แล้วแล้วมันหายไป

ระวังมันอาจจะแสดงอาการอีกครั้งหนึ่ง

ช่วงเดือนมิถุนายนก็จะหายแล้วครึ่งเดือน
กลายเป็นว่าเมถุนนี่ยาวสุดเลยเหรอ?

ถ้าเกิดใครหลายคนที่ฟังอยู่แล้ว

ทำยังไงเรามีวิธีการที่ผ่อนหนักให้เป็นเบา
หรือว่าทำให้แก้เคล็ดได้บ้างไหมคะ นะคะ

สองวิธีด้วยกันนะคะตั้งใจฟังนะคะคุณชนะ
ค่ะวิธีแรกนะคะก็คือเป็นการทำบุญ
เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือพวกสัตว์นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการถ่ายชีวิตสัตว์นะคะ

งดเบียดเบียน อ่าใช่นะคะอ่าอีกวิธีหนึ่งก็คือ
การช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่เขาแบบเจ็บป่วยไม่สบาย
ก็จะเป็นการแก้เคล็ดได้เป็นอย่างดีนะคะ

เวลาคนที่ทำบุญเนี่ยหลายคนอาจจะลืม

เหมือนกับอุทิศส่วนกุศลแบบในใจก็ได้จะกรวดน้ำมากรวดจริงก็ได้

หลายคนอาจจะหลงลืมไปสมมุติเวลาเราทำบุญเสร็จเราก็เรียบร้อยกลับบ้าน
จริงแล้วถ้ามีเวลาก็กรวดน้ำอธิษฐานในใจก็ได้

เหมือนกันการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนั่นเองค่ะ
และได้วิธีเอาลองปรับใช้กันดูนะจ๊ะ
ได้ค่ะคุณผู้ชมและแน่นอนนะคะวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดีที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่ของเรา
และจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ด้วยนะคะ
และสำหรับผู้โชคดีของเราในวันนี้ได้แก่คุณ

คุณปรีชาลิ้มปิยินทรากูลนะคะเกิดวันที่หกมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบสองปีรกา
มาเรื่องของการงานโชคลาภและสุขภาพค่ะ
เขาเนี่ยเป็นคนราศีกุม นะคะราศีกุมเนี่ยถือว่าในช่วงนี้โอ้โหเขาเรียกว่าครองสัมปทานความดวงดี แบบระยะค่ะ เหรอ
เพราะเขาเกิดวันเดียวกับดิฉันค่ะ เอาเหรอคะ
น้องใบตองโอ้ราศีกุมด้วยเป็นยังไงเป็นยังไงดีไหม
เรียกได้ว่าเรื่องแรกที่เขาถามมาในเรื่องของการงานนะคะก็เรียกได้ว่าดวงดีแบบสวนกระแส
คนอื่นอาจจะแบบเครียดเงียบเศร้านะคะแต่ของเขาเนี่ยโหรุ่งเรือง

เขาเรียกว่าดวงชะตาดีแบบม้ามืดคนอื่นอาจจะแบบมองไม่รู้นะคะ
แต่ว่าอยู่ดีก็คือแบบประสบความสำเร็จแบบเปรียงปัง
เอาแบบเน้นมีโชคลาภไหม เอาสำหรับเขาคนนี้ก่อนคุณปรีชา

เอาคุณปรีชาก่อนคุณปรีชาจะมีโชคลาภไหม นะคะ
ดวงชะตาของเขานะคะโอ้โหมีโอกาสได้ลาบแบบจัดเต็ม
คือดวงของเขาเนี่ยเท่าที่ดูนะคะเขาเรียกว่าแบบดวงดีมากในรอบหลายปี
ก็คือมีโอกาสที่แบบจะได้ลาบจากการทำงานด้วยแล้วก็มีโอกาสที่แบบจะได้ลาบแบบฟุก
คือเขาเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการแบบโกยเงินโกยทองหาทรัพย์เข้ากระเป๋าได้เยอะ
เอาแต่บอกคุณปีชาไว้ก่อนทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะไม่ใช่ฟังหมอไก่ปุ๊บเทหมดหน้าตักเลยไม่เอา
คุณปีชาใช่ไหมบอกคุณปรีชา บอกคุณปีชาแล้วก็บอกคุณด้วย
ได้ค่ะงั้นมาดูเรื่องของสุขภาพดีกว่าว่าสุขภาพของคุณปรีชาเป็นยังไงบ้าง นะคะ
เรียกได้ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะถ้าสมมติว่าคุณปีชาเนี่ยแบบเจ็บป่วยไม่สบาย
ก็มีเกณฑ์ที่แบบจะหายเจ็บหายไข้ใช่ค่ะก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมาก
ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะคะแล้วก็แน่นอนว่าวันนี้คุณปรีชาดวงดีมาก
เพราะคุณจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี้ไปด้วยนะคะให้หมอไก่แนะนำหน่อยค่ะ นะคะ
ด้านหน้านี้ก็คือพระรอดยอดมหาเศรษฐีเขาเรียกว่าเป็นเนื้อฝาบาทนะคะ
ฝาบาทพระเลยนะคะ การเสริมดวงนะคะก็คือหมายถึงว่าเสริมในเรื่องของพระรอด
ก็คือแค้วคาดปลอดภัยนะคะยอดมหาเศรษฐีเนี่ยก็คือหมายถึงว่าเสริมดวงในเรื่องของพวกการเงิน

เหมาะ มากกับคุณปรีชาในวันนี้นะคะแล้วก็ยินดีกับคุณปรีชาด้วยนะคะ นั่นเอง
ที่เป็นผู้โชคดีในวันนี้นะคะส่วนใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีเหมือนคุณปรีชา
ได้รับการตรวจดวงชะตากับหมอไก่และรับวัตถุมงคลแบบนี้คุณผู้ชมง่ายมาก
เข้าไปติดตามเราไว้ในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวเนี่ยพิมพ์เลยภาษาไทย
เห็นโพสต์ของหมอไก่ขึ้นปั๊บคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดพร้อมเรื่องที่คุณอยากจะถาม
เอาไว้ได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะคัดเลือกผู้โชคดีมาสัปดาห์ละหนึ่งท่านนะคะ
เอาละหมอไก่ครับวันพรุ่งนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องอะไรกันดีครับ
อ่านะคะในช่วงนี้หลายคนก็อาจจะคิดถึงในเรื่องของวันแห่งความหวังใช่ไหมคะ อ่า ใช่ค่ะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเราจะมาเช็คดวงกันนะคะสามราศีมีโอกาส พรุ่งนี้ ค่ะ